คู่รักแบบลับนะนี้
คบปั๊บแบบลับสองปีสามปี ได้พอเกินจากนั้นปุ๊บจะมีเหตุแล้ว
ไม่เกิดอุบัติเหตุกับเขาไม่ก็ไม่ป่วยเขาก็ต้องติดคุกมีเหตุเพศ
ภัยนานาประการเข้ามาหมุนเวียนผัดผ่านชีวิตแบบแปลกๆมันจึง
ยากความรักหรือคู่ครองของคุณแอนจึงเป็นความลับ ที่ไปเอิก
กระเลิกไม่ได้ในดวงเป็นอย่างนี้ ถ้าเอิกเกริกปุ๊บจบ จริงไหมพี่แอน ล้านเปอร์เซ็นต์
นี่คุณ ไม่ต้องบอกว่าแฟนคุณ คือไม่ต้องร้อยนะเอาเอาเอาไปล้านเลยหรือว่า
มีมากกว่าล้านก็ให้ล้านเลย คือคุณเปิดไม่ได้ว่าคนนี้คือ
เจ้าของของคุณคือคนนี้คุณเป็นเจ้าของไม่ได้ เปิดปุ๊บมีอัน
เป็นไป คือ ไม่ไม่ได้สนใจว่าจะอะไรอะค่ะเอาแค่ครอบครัวก็พอเอาแค่ครอบครัว
ถ้าอย่างนั้นดวงนี้ควรจะอยู่คนเดียวหรือจะต้องมีคู่
ใช่ค่ะ รู้สึกไม่ได้มีความสุขกับความรัก ไม่มี แบบลับๆด้วยนะวงเล็บ ในเมื่อคนคน
หนึ่งมีความรัก ที่มีความสุขในความเป็นครอบครัวของตัวเราเอง
มีความสุขกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายและพื้นที่ปลอดภัยตัวเอง
แล้ว การที่จะไปมีความรักในวัยนี้ผมคงไม่คิดว่าไปหลง
ใครหรอก ถ้าจะมีก็มีไป แต่ก็ต้องเข้าใจวัฏฏะในการเกิดมันเป็น
แบบนี้ ดังนั้นการที่จะมีความรักคุณแอนคงไม่ปรารถนาที่จะได้อะไร
จากเขาว่าเงินทองชื่อเสียงนู่นนั่นแต่ได้ความรู้สึกดีแล้ว
จงชวนคู่รักคนรักทำบุญเกื้อกูลด้วยกันร่วมกันมันอาจจะเป็นความสุขอีก
พื้นที่หนึ่งของเธอไม่ใช่แปลว่าห้ามไม่มีใคร แต่ถ้าจะมีในวัยสี่สิบกว่า
อย่างนี้ก็มีไปเถิด คงไม่ถูกใครหลอกกันได้ง่ายหรอกแต่ประเด็นสำคัญคือก็
เราให้เข้าใจว่ามันจะเข้าสู่วงวงเวียนหรือบ่วงกรรมอย่างที่ว่านั่นน่ะ อืม

ก็มีแฟนเนาะ ไม่เคยว่างเนาะ ค่ะ

ใช่ป่ะ

มีอีกอันหนึ่งที่อยากถามพ่อหมอเขาเป็นคนกลัวน้ำ

ถึงว่าลงไปว่ายน้ำน้ำทะเลน้ำตก
ชอบไปดูทะเลชอบอะไรอย่างนี้ค่ะ

มันเป็นความกลัวแบบลึกเวิ้งว้างที่ไม่รู้ว่าทางในใต้นั้นมีอะไรไง

เรือกล้วยคว่ำวุบขึ้นมาโอ้ยตลก

หนูไม่เล่นปกติเขาสั่งให้ไปทำอะไรมุดดินมุด
ตายของคุณอะมันไม่ใช่จุดตายที่น่ากลัวไม่ใช่น้ำนะ จุดตายที่น่ากลัวคือเอา
นะเนี่ยเขาเรียกลักษณะอยู่ราศีลักษณะอยู่ราศีกรกฎ
มรณะก็คือราศีกุมเป็นมรณะ
ในพื้นดวงชะตาเนี่ยไอ้จุดมรณะที่ว่าเนี่ย
มันก็คือธาตุลมมันคืออากาศมันคือที่สูง
มันคือการตกหลุมอากาศของเครื่องบิน
แล้วทำมีให้มีผลต่อต่อความเป็นไปในร่างกายของเรา
มันคือเครื่องบินตกมันคือการตกจากที่สูง
มันคือของจากที่สูงตกมาใส่เรา
นี่คือจุดตายของเราจุดที่เปราะ

สองไอ้ดาวเสาดาวอังคารเนี่ย
มันไปอยู่กันคู่กันที่เป็นดาวคู่อุบัติเหตุเนี่ย

มันคืออากาศมันคือจากที่สูง
อะไรหล่นลงมาแล้วตายหรืออาจจะตกเครื่องบินตาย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

หรืออะไรตกมาใส่เราในที่สูงที่อันตราย
อย่างไปในที่ที่เขาก่อสร้างอะไรอย่างนี้

ระวังระวังใส่มงใส่หมวกอย่างนี้
แต่บางคนก็บอกอ้วนถึงจะมีงานเยอะ

อย่างนี้ถ้าเขาผอมแล้วเนี่ยงานเขายังจะมีอยู่ไหม

กรรมะเป็นวินาศวินาศเป็นกรรมะ

มันไม่ใช่แปลว่างานคือทำให้ฉันต้องมีกิน

ไม่ใช่งานคือความสุขอย่างหนึ่งของคุณแอนกรุณา

แต่ไม่ใช่แปลว่าไม่มีงานไม่มีเงินไม่มีกิน
ไม่ใช่แปลว่าคุณแอนจะทำงานหรือไม่ทำงานก็ได้

ถ้าความอ้วนมันเป็นภัยต่อร่างกายในกายสังขาร
คุณหมอบอกแล้วต้องลงเท่าอีกเท่าไหร่

ไม่จำเป็นจะต้องไปให้มันอ้วนอยู่อย่างนั้น
แต่ถ้าเกิดมันผอมแล้วสุขภาพเราดี

ใช่ไหม
คือไม่ ไม่ต้องทำงานจนตายก็อยู่ไปได้
แต่ต้องการทำงานเพราะว่า มันคือความสุข

มีความสุขกับการทำงานใช่ค่ะมีความสุข
การทำงานมาก เออดูแม่นมาก

คุณแอนผมบอกตรงนะผมพูดกับแม่หมอแมม
พูดกับ หมอ ป้าหมอป้าหมอ

ตั้งแต่เราเคยดูดวงมามาเยอะมาก
ไม่อยากออกมาดูมากเลยวันนี้แกจะกลับบ้าน
มันมีรอยวิบากรรมในดวง
คือคุณแอนอย่าไปหาหมอดูทั่วไปนะ
เขาจะต้องถ้าเกิดเขาไม่มีคุณธรรม

ดาวเสาอังคารร่วมกันมีอุบัติเหตุ

ดาวพระราชดีเป็นมรณะต้องคือมันมีจุดมรณะ

น่ากลัวแต่ข้อดีอยู่ข้อหนึ่งที่เขาไม่รู้เลย
ดวงชะตานี้เป็นคนรักครอบครัวและครอบครัวรัก
สองไม่ทำงานก็มีเงินอยู่ได้ตลอดชีวิต
เพราะเหมือนมีทรัพย์สมบัติบางประการจากครอบครัว
เกี่ยวข้องกับที่ดินหลักทรัพย์หลักฐานไม่รู้ว่าคืออะไร

อันนี้คือสิ่งที่ คุยก่อนมาเข้ารายการ เข้ารายการ

ที่ดินเนี่ยเป็นมหาอุดอยู่พบสู่พระ
แปลว่าจะมีความสุขกับสิ่งที่ทำเนี่ยตลอดชีวิตในชาติพบที่แล้วเนี่ย
คุณแอนต้องเคยเป็นคนที่
นี่เขาสร้างโบสถ์ร่วมบุญสร้าง
สร้างวัดร่วมบุญสร้าง ซื้อที่ถวายวัดตระกูลชั้นครอบครัวชั้นตัวชั้นขอร่วมบุญสร้างหรือสร้างเลย ชาตินี้เวียนมาบรรจบในชาตินี้นะ จึงมีโอกาสที่จะมีที่ที่มีมูลค่ามีราคาหรือมีทรัพย์สมบัติอันเกิดจากแผ่นดินนี่คือความหมายในดวงชะตานี้สองดาวอาทิตย์เป็นมหาอุดอยู่ในภพกรรมะอืม แปลว่าจะทำหรือไม่

วิธีธรรมชาติหมด และแอนก็แบบช่วยช่วยตัวเองเพราะว่าเราเนี่ยเคยกินเยอะมากขนาดนั้นใช่ไหมคะแอนก็จะเปลี่ยนมากินในเรื่องของผักอกไก่พวกโปรตีน พวกผักและแอนก็ทำน้ำ infused water น้ำผลไม้ วิตามินซีสดแอนก็จะทำดื่มอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว เปลี่ยนวิถีชีวิตเปลี่ยนวิธีคิดแอนคิดได้แล้วแอนทำทันแล้วแอนก็อยากที่จะให้คนอ้วนทุกคนนะคะ คิดให้ทันแล้วก็ทำให้ทันเหมือนแอน หลายคนมักจะมองว่าจริง ๆ แล้วเอาความสวยนำหน้า ความสวยมันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่
อยากให้เอาสุขภาพจริงๆสิ่งที่เราหาซื้อไม่ได้เลยเราต้องทำเองนั่นก็คือเรื่องของการสร้างสุขภาพที่ดีแล้วทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสวยความเซ็กซี่ความแข็งแรงอะไรต่างๆก็จะตามมาเอง การออกกำลังกายแปลกนะฮะบางทีเราไปทำอันนู้นทำอันนี้ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำเพื่อคนอื่นเยอะไปหรือเปล่าคนที่ได้ผลประโยชน์ไม่ใช่ทำไมเราเหลือกลับมาน้อยเหลือเกินเราทำอันนี้ให้เขาไปเต็มที่บางทีกำลังใจกลับมามันน้อยเสียเหลือเกิน มีสิ่งเดียวในโลก
กนี้ฮะคือการออกกำลังกายคุณยิ่งออกเยอะเท่าไหร่คนอื่นไม่มีใครได้กับคุณเลยฮะ คุณเหนื่อยเยอะเราก็ได้เยอะคุณเหนื่อยน้อยเราก็ได้น้อยไม่มีใครแม้กระทั่งพ่อเกิดแม่เกิดมาได้กับเราด้วยกลับมารักตัวเองกลับมาทำอะไรเพื่อตัวเองดีสักนิดหนึ่งฮะแล้วมันจะดีจริงๆ เราได้เยอะเท่านั้น ค่ะ วันที่บันทึกเทปเนี่ย คุณแอนอายุสี่สิบสองปีเต็มนะครับกับอีกสิบหกวัน หลังจากอายุห้าสิบปีเป็นต้นไป
ยาวไกลไปถึงถึงหกสิบ เจ็ดสิบเนี่ยมันจะมีชีวิตที่รุ่งโรจน์สามารถที่จะลงมือหยิบจับทำอะไรได้ บางคนเริ่มต้นชีวิตในวัยเริ่มต้น บางคนเริ่มต้นชีวิตในวัยท่ามกลางบางคนเริ่มต้นชีวิตในวัยบั้นปลายแต่อย่างไรก็ตามทีเรื่องราวของคุณแอนจะเป็นกำลังใจ และเป็นตัวอย่างให้กับคนอีกมากมายก็ขอให้คุณมีกำลังใจมีความหวัง
ขอบคุณที่ติดตามชมคุณผู้ชมพบกับรายการท็อกทะลุดาวได้ทุกคืนวันพระรหัสบดีเวลา๔ทุ่มทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง๓๒ค่ะ
วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนค่ะมะลิด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ชะนีไม่มีที่ยืน
พ่อหมอลักษณ์เห็นแล้วจะต้องอึ้งทึ่งเสียว
คนนี้สวยที่สุดตอนนี้ค่ะน้องโมจิรัชยาค่ะ
บอกว่าหน้าของเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่าสวยอยู่แล้วล่ะสวยจริง
ทุกอย่างมันลงตัวพอดี
สรุปหน้าหนูนี่ทำทั้งหน้าหรือเปล่า
แม่น่ะเริ่มรู้ตั้งแต่ปฐมแล้ว

เขาให้เราไปเรียนโรงเรียนชายล้วน
ครอบครัวใดที่ลูกเป็นแบบนี้ไม่ต้องให้เข้าชายล้วนนะคะ

คนสำคัญแล้วอีกอย่างหนึ่งตั้งแต่ที่หนูเข้าโรงเรียนนี้ไป

แน่

ที่พ่อจะแบบเกรี้ยวกราด

ไล่ไปเปลี่ยนนามสกุลค่ะ

เริ่มแต่งหญิงวันแรก

ที่นู่นที่นี่ที่นั่นไปปรึกษา